โอมิครอนลามหนักจากเหนือยันใต้มาจากต่างประเทศเพิ่งตรวจเจอ
เชียงใหม่บุรีรำสงขลาเช็คกลุ่มเสี่ยงกว่าร้อยราย
วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐแต่ที่เราจะโฟกัสไปนะ
คือรู้เท่าทันจะได้ป้องกันตัวเองเชียงใหม่กับสุรินที่สุรินเนี่ยมีคนนึง
ไปงานช้างแฟร์แล้วไปดูคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษย์คิดดูว่าคนจะเยอะแค่ไหน
ไปดูสถานการณ์กันเมื่อวานนี้ศูนย์ข้อมูลโควิดสิบเก้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งบอกว่าเจอนะผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน
คนสามรายสามคนนี้เป็นญาติกันยังไงล่ะ
รายที่หนึ่งนะเป็นนักศึกษาชายอายุสิบหกปีอยู่ที่กาบเชิงฮะ

ผู้ป่วยชายคนนี้นะพบว่าเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมและ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้ป่วยชายรายนี้ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตซึ่งวันนั้นเป็นการแสดงของพี่ปูพงศิษฐ์
เรารู้กันว่าถ้าพี่ปูพงศิษย์ขึ้นเดี๋ยวกล้องมันจะแพนมานะแล้วคุณผู้ชมดูนะ
ว่าคนเนี่ยนะคือเขาบอกหลักหมื่นนะวันนั้นหลายหมื่นคนอะ
คือคนนี้พอดูคอนเสิร์ตเสร็จปั๊บกลับบ้านมีไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอนะครับ

ส่วนรายที่สองกับรายที่สามมาที่ว่าเป็นญาติกันดองกันยังไงนะครับ
เป็นผู้หญิงไทยอายุสี่สิบอาชีพแม่บ้าน
รายที่สามเป็นผู้ชายชาวเดนมาร์กอายุห้าสิบแปดปีอาชีพธุรกิจส่วนตัว

คือทั้งสองรายนี้นะครับกลับมาจากเมืองโคเปนเฮเกนเดนมาร์กเขา
เดินทางมาเยี่ยมบ้านเดินทางมาเยี่ยมบ้านที่กาบเชิงสุรินทร์
จากนั้นวันที่ยี่สิบสามธันวาคมก็พาหลานชายคนที่ผมบอกตอนต้น
คนที่ไปดูคอนเสิร์ตไปโรงพยาบาลกระทั่งพบว่าติดโควิดสิบเก้าทั้งสามรายครับ
หลังจากจังหวัดโพสต์ข่าวนี้ออกไปนะครับปรากฏว่าโอ้โห
เพราะว่าผู้ป่วยชายรายแรกที่ติดเชื้อโอมิครอน
อย่างที่นำเรียนไปไปดูคอนเสิร์ตงานช้างแฟร์มาไง
งานนั้นเขาบอกว่ามีคนถึงห้าหมื่นคนนะพี่ต้น
ทำให้หลายคนบอกว่าโอ้โหอย่างที่ปุ้ยตั้งข้อสังเกต
มันจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่คลัสเตอร์ใหญ่หรือเปล่า
แล้วโอมิคอนคุณสมบัติเร็ว

อ้าวไปดูที่เชียงใหม่มาแล้วเชียงใหม่มายังไงอะ
เชียงใหม่เขามีการแถลงว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุโอมิครอนเนี่ย

คนแรกนะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันอายุ ยี่สิบสอง ปี

คือเข้ามาเชียงใหม่ด้วยด้วยวิธีนี้
กระทั่งมีอาการไม่สบายก็เลยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจพบว่าติดเชื้อ
ส่วนรายที่สองเป็นชาวอังกฤษอายุหกสิบสี่ปี
มาเข้าพักที่บ้านเช่าที่สันทรายนะครับ
เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
จากนั้นก็เข้ารักษาตัวแล้วก็ส่งเชื้อไปตรวจซ้ำ

อ้าวแล้วทางเดียวที่จะทำให้เราอุ่นใจสบายใจได้ตอนนี้ก็คือ
ต้องฉีดวัคซีนให้ถึงเข็มสามครับ
ดูภาพรวมก่อนจากแอปหมอพร้อมนะครับ
เมื่อวานนี้ฉีดได้นะฮะ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยแปด โดส
เป็นเข็มแรก หกพันสองร้อยแปดสิบ โดส
เข็มที่สอง หนึ่งหมื่นสามพันหก โดส
แล้วก็เข็มที่สาม สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า โดส
เข็มที่สี่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสาม โดส
แล้วภาพรวมล่ะหนึ่งร้อยสองล้านนะแปดแสนหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโดสแล้วนะฮะ
ก็ใครเขานัดให้ไปฉีดรีบไปฉีดนะครับ
หนักจะได้เป็นเบา ใช่ครับ